ต้องบอกว่าพิษโควิดสิบเก้าเนี่ยไม่ได้เล่นงานแค่เรื่องผลงานของคนในวงการบันเทิงเท่านั้น
เพราะว่าเราอ่านข่าวในช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยคนเลิกกันในวงการเยอะ เยอะ

เรื่องความรักมันก็ต้องหยุดชะงักเนี่ยค่ะเหมือนกับดีเจบุ๊กโกะเลยค่ะ
เพราะว่าความรักต่างแดนเนี่ยดีเจบุโกะยอมรับตรงว่าเพื่อนสนิทที่เกาหลีเหรอ

ส่วนอีกคู่ก็คือคู่ของรุ่นพี่ดีเจดาด้ากับแฟนหนุ่มเกาหลี
มีอะไรก็มาปรึกษากับบุ๊กโกะตลอดเลยละ
ค่ะ พี่ดาด้าล่ะคะเป็นห่วงแทน
พี่ดาด้าก็ คันจิรอปต้ามากๆเลยก็คือว่า
ค่ะเจ้านั้นก็โอ้โหต้องไปใช้โซเชียลให้ถูกประโยชน์อะตอนนี้นะคะ
ก็ต้องเป็นแบบอยู่บ้านคอกันไปก่อนอะไรไปก่อนอย่างนี้
เย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
คุยผ่านคอไปก่อนวีดีโอคอลไปก่อน
คันชิโรต้าไปเลยนะคะ
มาดูธุรกิจใหม่ของพี่บุ๊กโกะบ้างดีกว่านะคะ
พี่บุโกะตอนนี้ก็ทำธุรกิจนะ
บุ๊กโกะบอกว่าโอ๊ยห้าตันแล้วจ้า
ขายดีแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของการขนส่
เพราะว่าโดนลูกค้าร้องเรียนมาแบบโอ้โหวิทย์จะเกิดดราม่าย่อมเลย
ซึ่งพี่บุ๊กโกะก็เลยวอนบอกทุกคนใจเย็นกันก่อนนะคะ
ต้องยอมรับว่าตอนนี้ระบบขนส่งของเราแบบเย็นอาจจะล่าช้านิดน
กราบประทานโทษลูกค้าที่แบบล่าช้าจริง

คุณบุ๊กโกะสั่งไปวันจันทร์ได้วันพฤหัสอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็จะขอปรับปรุงระบบการขนส่งให้ดี
แล้วเราจะกลับมาแบบฟอร์มดีเพราะตอนนี้ก็ยังขายอยู่ปกติ
อร่อย ใช่ทานแล้วนะคะ น่ากินพี่แจ๊กกะรีนบอกอร่อย